วันนี้ชาวบ้านกว่าร้อยคนค่ะบุกโรงพักเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวสามผู้ต้องหาที่ก่อนหน้านี้ ถูกจับกุมได้
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเข้าไปมีส่วนผัวพันกับยาเสพติด
เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นแต่ชาวบ้านเขาอ้างว่า
จริงแล้ววันเกิดเหตุทั้งสามคนดื่มสุราอยู่ริมถนน
แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็นกับยาเสพติด
ที่ตำรวจแล้วก็ทหารฝ่ายปกครองไปตรวจยึดมาได้
ชาวบ้านจากหมู่บ้านไทยเจริญตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
กว่าร้อยคนค่ะชูป้ายเรียกร้องความเป็นธรรมหน้าโรงพักเวียงแก่น
แล้วก็มีการจุดทูปทำพิธีตามความเชื่อ
ขอให้ปล่อยตัวนายอนุรักษ์แซ่เล่าอายุ สามสิบสาม ปี
นายยงแซ่เฮอร์อายุสามสิบห้าปี
นายสมพงศ์แซ่เฮอร์อายุ สามสิบห้า ปี
คนนี้ถูกจับในคดียาเสพติด
หลังจากที่ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ก็สามารถตรวจยึดยาเสพติด

ล้านสี่แสนเมตรไอซ์เจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัม
ตรวจยึดมาได้เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็พบหลักฐานว่าสามผู้ต้องหา
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดดังกล่าว

ผู้ต้องหาทั้งสามคนไม่มีส่วนรู้เห็นกับขบวนค้ายาเสพติด

เนื่องจากว่าครอบครัวมีฐานะยากจน
โดยนายคำรณศรีโพในอำเภอเวียงแก่น
พันธุ์ตำรวจเอกภาสกรณพิกุลผู้กำกับโรงพักเวียงแก่น
เดินทางมารับฟังข้อเรียกร้องพร้อมกับบอกว่า
ก็ทำความเข้าใจกับตัวแทนของชาวบ้าน
แล้วก็ครอบครัวของผู้ต้องหาด้วยเนี่ยนะคะ
ญาติของนายยงแซ่เฮอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหายืนยันว่า
ในวันเกิดเหตุทั้งสามคนจอดรถนั่งดื่มสุราอยู่หน้าห้างแห่งหนึ่ง
แล้วถูกตำรวจจับกลุ่มและยึดรถกระบะไป
แต่ยืนยันนะคะว่าทั้งสามคนไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

ก็เลยอันนี้ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
เนื่องจากว่าไม่มีเงินไปประกันตัวในคดีนี้
ด้านชุดสืบสวนโรงพักเวียงแก่นบอกว่า
เจ้าหน้าที่ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปบุกยึดยาเสพติด
พบว่าผู้ต้องหาอยู่ใกล้กับจุดดังกล่าว
ซึ่งจากการสอบประวัติหนึ่งในผู้ต้องหา
พบว่าเคยมีส่วนผัวพันกับการลักลอบขนยาเสพติดมาก่อน
แล้วก็เชื่อว่ามีส่วนรู้เห็นในการดูต้นทาง
และส่งสัญญาณให้เจ้าของรถกระบะที่บรรทุกยาเสพติดหลบหนีไป

สามารถใช้ช่องทางทางยุติธรรมต่อสู้ในชั้นศาลได้ตามปกติค่ะ